ส่วนอีกหนึ่งสาวที่ตอนนี้น่าจะติดอกติดใจกับสายบุญสายธรรมะสายปฏิบัติธรรมไปแล้ว
นั่นก็คือนักแสดงสาวพีคพัทรัสยาคุณผู้ชม
ตอนนี้เนี่ยนะสาวพีคเขาโอ้โหอินกับการแบบว่าปฏิบัติธรรมมากเลย

เคลียร์คิวตัวเองที่จะไปปฏิบัติธรรมที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนเวรุวันจังหวัดขอนแก่น
ซึ่งพีคเนี่ยเขาเปิดเผยให้ฟังบอกว่าช่วงเวลานี้เมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ

แต่ว่าปีนี้พิเศษเพราะว่ามีโอกาสได้พาคุณแม่ไปปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ
ส่วนใครที่ลุ้นอยู่ว่าจะได้เห็นหวานใจอย่างหนุ่มตอสซีนะเนี่ยไปร่วมงานบุญด้วยหรือเปล่า
สาวพีคก็ยืนยันว่าจริงเนี่ยโปรเจกต์งานบุญร่วมกันมีอยู่ตลอดอยู่แล้วค่ะ
เหมือนอยู่กับความบันเทิงเยอะอย่างนี้ค่ะ
เราก็ต้องพยายามดึงตัวเองไปอยู่ตรงนั้นบ้างถ้ามีโอกาส

อยากจะมีโอกาสให้ไปให้ได้ถี่กว่านั้นหน่อยอะค่ะเหมือนชวนแบบ
เหมือนทำบุญมากกว่า
ใช่ค่ะเหมือนอาจจะเหมือนร่วมช่วยบริจาคอะไรแบบนี้ค่ะ
จริงคือเหมือนบอกทุกคนรอบข้างค่ะ
บอกเพื่อนกันเองอะไรอย่างนี้ใครช่วยได้เท่าไหร่ก็ช่วยกัน
ส่วนภาพที่หนุ่มตอสซีนะหวานใจเนี่ยนะเขาโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว
แต่ได้คำตอบยังไงรู้ไหม ได้คำตอบว่าตั้งใจทำงานเก็บเงินซื้อเอง ว่า
จริงคือบ้านนี้ต้องบอกว่าแหมควักเงินนิดหน่อยซื้อแบบสดได้เลย
หน้าแข้งไม่ร่วงด้วยนะคะชาวเน็ตก็เลยเข้ามาชื่นชมคุณพ่องานนี้สาวพีคก็ยืนยันอีกคนว่า
บ้านนี้เขาเลี้ยงลูกดีนะสอนลูกดีแล้วก็มีเหตุผลสุด
เห็นค่ะคือคือคุณคุณพ่อคุณพ่อพี่ตอสคือเป็นคนเป็นคนน่ารักอะค่ะเป็นคนแบบตลกแล้วก็น่ารักเขา
แล้วก็ท่านมีเหตุผลมากอยู่แล้วอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็เหมือนคุยเล่นกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็จริงเวลาคนเราอยากที่จะได้อะไรเราก็ต้องทำด้วยตัวเองใช่ไหมคะ
เราได้เจอเราได้สัมผัสแล้วก็เห็นจริงอะค่ะ
ก็คุณพ่อคุณแม่อย่าง เหมือนอย่างของพี่เองหรือของพี่ตอสก็เหมือนดูแลเราอย่างดีเนอะ
แล้วก็สอนเรามาอย่างดีอยู่แล้วอะค่ะ
เห็นไหมล่ะพี่เขายืนยันอีกเสียงนึงว่าที่บ้านของพี่ตอสเนี่ยน่ารักมากสอนลูกมาดี

แห่แซวกับคุณพ่อว่าอยากได้รถคันใหม่
พ่อก็เลยบอกก็ซื้อเองเก็บเงินซื้อเองทำงาน สิเนาะ
แต่ว่านี่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีที่เยาวชนสามารถที่จะเอาไปเป็นแบบอย่างได้นะคะ